ในช่วง โค้งท้ายแบบนี้เรื่องของแปลกเราก็มานำเสนอกันให้ดู กดแล้ว
อย่างที่บ้านหลังนี้เขาบอกว่าเจอกับตุ๊กแก่แปลกหางของมันมีถึงสามแฉกครับ
เดี๋ยวปกติจิ้งจกสองหางสองแฉกก็แปลกแล้วนะ
พาไปดูสามแฉกเลยคุณจะเกินไปแล้วเกินไปแล้ว
ไม่เกินไปหรอกน้องใบตองคุณชิสาตามไปดูด้วย
การจะหาตุ๊กแก่ตัวนี้ไม่ง่ายต้องเดินรอบบ้านหลังนี้
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจินบุรี
ก็หาอยู่พักใหญ่เพราะว่าเขาปล่อยตุ๊กแก่ตัวนี้
ให้อยู่อย่างอิสระเสรีไม่ได้ไปกักขังมันแต่ประการใด
แล้วการที่ไปเจอมันเนี่ยก็เจอมันโดยบังเอิญเอามาแล้ว

น้องใบตองดูสิ ดูอะไร
ของชอบคุณคุณดูสิ โอ๊ยไม่ต้องดู
นี่ครับมันไม่ได้กลัวคนด้วยนะครับ

เออ มาแล้วมาแล้วอีกนึง เอา นี่

คุณจะได้เห็นความแฉกของหางอ่าดูดูนะสังเกตหางของมันยาวหน่อย
แต่ก็มีสามแฉกอย่างที่ชาวบ้านเขาว่าจริงจริงด้วย
โผล่มาแบบนี้ครับก็สร้างความประหลาดใจให้กับเจ้าของบ้าน
มันเหมือนเจ้าของบ้านเป็นใครไปถามหน่อย
สัมพันธ์จำปาทองอายุห้าสิบสองปีซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน

เขาบอกว่าเจอตุ๊กแกตัวนี้มาสักพักนึงแล้วคุณนักข่าวเว้ย
แล้วก็คาดว่าน่าจะอยู่ที่นี่มานาน
แล้วมันไม่มีท่าทางจะกลัวคนเลย
เชื่อไหมไม่รู้เหมือนกันจะเชื่อได้หรือเปล่า
เขาบอกว่าสามารถเอามือเนี่ยไปลูบหัวมันได้
กลายเป็นว่าตุ๊กแก่ตัวนี้มันเชื่องคน

โอ้โหค่อยเดินค่อยเดิน
เขาบอกว่ามันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะในย่านนี้ จริงเหรอ?
ก็อยู่กันเป็นครอบครัวเหมือนกันมีหลายตัว
แต่ไอ้ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยที่หางไม่เหมือนชาวบ้านเขาที่มีอยู่สามแฉก
ถามหน่อยมันเป็นไปได้ไหมกับเรื่องแบบนี้
ความผิดปกติของหางจิ้งจกหางตุ๊กแก่มันเป็นไปได้นะคุณผู้ชม
เพราะอะไรเวลาหางมันขาดหางมันโดนตัดหรือมันหลุดลอกออกมา
มันจะงอกใหม่และไอ้การงอกใหม่ของมันบางครั้งมันไม่ได้งอกแบบปกติ
มันอาจจะงอก เฉียงออกมาออกซ้ายออกขวาบ้างก็มีแนะนำนะครับเจ้าตุ๊กแก่ตัวนี้
เป็นไปได้ก็หาครีมนวดมาถูป้องกันหางแตกปลาย

ใช้ด้วยกันได้ที่ไหนล่ะ แต่เขาว่าเขาว่าเจอแบบนี้เนี่ยนะ
แล้ววันนี้วันที่หนึ่งไง เขาเลยรีบดูปฏิทินเลย แล้วทั้ง
ข้างเลขหนึ่งนั่นคืออักษรภาษาอะไรคะ
ขึ้นสองข้ามเดือนเจ็ดภาษาไทยแต่ภาษาจีนอ่านไม่ออก
มันก็มีบอกนะว่าเจอเมื่อไหร่ยังไง
เป็นความเชื่อของชาวบ้านเขาแหละ

อย่างนี้ละกันคุณผู้ชมผมอาจจะพูดเร็วไป
หลายคนบอกว่าบ้านเลขที่อยู่ตรงไหนเผื่ออยากไปดู
นี่บ้านนายสัมพันธ์จำปาทอง

สอง สาม สี่ เฮ้ย โอ้มันช่างลงตัวเนอะ
มันเป็นเลขที่เรียงกันพอดีหนึ่ง สอง สามหมู่สี่
ค่ะนะตุ๊กแกก็อยู่บ้านเลขที่นี้แหละ